อนาคตใหม่ค่ะชูมาเลยค่ะเรื่องรัฐธรรมนูญ
อนาคตใหม่เรียกทั้งฉบับไหมคะที่กำลังพูดถึงเนี่ยค่ะรัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะ
คือคำว่าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ถามว่าอยู่ดีเอารัฐธรรมนูลใหม่มาสวมทับเลยเนี่ยมันไม่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องแก้หนึ่งมาตรา
ใช้มาตราหนึ่งในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยแก้ก่อน
เพื่อจะไปเขียนหมวดใหม่ลงไปใน หกสิบ นะครับ
ว่าด้วยหมวดการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ

มาจากสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน

แล้วก็ทำประชามติว่าจะเอาร่างใหม่ที่สภาร่างที่มาจากประชาชน

เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ไม่ใช่เรียกว่าฉีกรัฐธรรมนูญ
นี่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราเดียว
เพื่อเปิดทางให้ทำรัฐมนูลฉบับใหม่ทั้งฉบับ

ประเทศไทยเคยทำมาแล้วนะครับ สามสิบสี่ ไป สี่สิบ นะครับ
ถ้าหากเราบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นั่นหมายความว่าประเทศนี้
จะยอมให้เปลี่ยนรัฐมนูลฉบับหนึ่งไปอีกฉบับหนึ่ง

แต่เปลี่ยนรัฐมนูลแบบอารยะแบบที่เคยทำจาก สามสิบสี่ ไป สี่สิบ เนี่ย

แล้วก็ แล้วก็อารยชนเขาทำกันนะไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญ เดียน อ่า
ในช่วงนี้เวลาจะกระชับเรียนขออนุญาตทุกท่านไปก่อน

อาจารย์คิดว่าหลัง ยี่สิบสี่ มีนาคม จะเกิดภาพอะไรขึ้นในการเมืองไทยและประเทศไทยคะ?
ครับผมเรียนว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ย
เป็นหมุดหมายอันแรกนะครับของการยุติการสืบทอดอำนาจของคอสชนะครับ
พรรคอนาคตใหม่ตั้งใจจริงๆว่าเราจะต้องใช้การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ในการยุติการสืบทอดอำนาจคอสชและคืนความเป็นปกติให้กับสังคมไทย

ขึ้นมาอีกชุดใหม่หรือไม่ผมยืนยันว่าไม่ใช่
ตรงกันข้ามเรากำลังจะเข้าไปแก้ไขความขัดแย้งที่ต้นต่อของปัญหา
ทุกวันนี้ที่เราอยู่นี่คือความผิดปกตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่มีม สี่สิบสี่ ติดท้ายมาด้วย
ไม่ว่าจะเป็น กฎหมายกลาโหมนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นกอรมนที่เข้าไปคุมทุกจังหวัด

รวมทั้งสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคสช.
ประกาศคสชอีกจำนวนมากที่ออกมาห้าปีนี้นะครับ
ถูกเสกเรียบร้อยนะครับว่าชอบตามรัฐธรรมนูญหกสิบ
ดังนั้นพวกนี้คือสิ่งผิดปกติหมดของสังคมไทย
พรรคอนาคตใหม่เข้าไปแก้เรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า
คืนความเป็นปกติให้กับสังคมไทย
แล้วกลับมาออกแบบระบบรัฐสภาที่ทุกฝ่ายทุกพัก
พร้อมจะยอมรับกันได้แล้วแข่งขันกัน
แล้วเดินหน้าเข้าไปสู่อนาคตแบบใหม่กัน